ที่มาประเทศไทย จากสหรัฐอเมริกา
มาประเทศไทยแล้วก็เมื่อวานมีภาพที่ในโลกโซเชียล
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะที่มีภาพของพระสงฆ์ไปกราบ
อดีตพระยันตระแล้วก็มีการตั้งคำถามบอกว่าอย่างนี้ทำได้หรือเปล่า
ครับปรากฏนี่นี่ภาพนี้ภาพนี้ต้นเหตุนะคะ
วันนี้มาแล้วคุณผู้ชมค่ะคุณศรีสุวรรณมาแล้วนะคะ
มาตามคำเรียกร้องทำหนังสือร้องเรียนมหาเถระสมาคม
ให้เอาผิดกับอดีตพระยันตระ ในกรณีแต่งตัวเลียนแบบสงฆ์
และเอาผิดพระสงฆ์ที่ไปกราบไหว้ด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ
นี่จะเป็นภาพของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของอดีตพระยันตระ
ที่จังหวัดสะแก้วนะคะไปฟังการแสดงธรรมเป็นวันที่สอง
ที่สำนักสงฆ์เกพลิตานะคะก็มีพระสงฆ์ที่คุ้นเคยกับอดีตพระยันตะ
เข้าพบนะคะมีบรรดาลูกศิษย์ที่รักเคารพมากราบอดีตพระยันตะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกบางรายกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะ
อดีตพระยันตระเปิดเผยบอกว่าภาพพระสงฆ์กราบตนนั้นก็ขอให้สังคมพิจารณาเอา
เพราะทุกคนเห็นตนเป็นพระในใจตนเองไม่มีนิกายใด
ยังคงถือศีลและอยู่เหนือบุญและบาปส่วนกรณีคดีเก่าในอดีตไม่ขอพูดถึงผ่านมานานแล้ว
ส่วนอย่างที่บอกค่ะคุณศรีสุวรรณจัญญานะคะ
ก็ไม่ปล่อยผ่านกรณีภาพที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ
คุณศรีสุวรรณเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
วันนี้ทำหนังสือด่วนร้องเรียนไปที่มหาเถรสมาคมเลยค่ะ

ให้ดำเนินการเอาผิดอดีตพระยันตระ

ตามมาตรา สองร้อยแปด ประกอบพรบคณะสงฆ์ปี สองพัน
แต่งกายหรือใช้เครื่องหมายที่แสดงว่าเป็น
ภิกษุสมเนรนักพรตหรือนักบวชโดยมิชอบนะคะ
เนี่ยค่ะจากภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
ที่โลกโซเชียลมีการแชร์กันแล้วก็มีการตั้งคำถามมากมาย
คุณศรีสุวรรณบอกว่าหลักฐานสำคัญก็คือ
การให้สัมภาษณ์รายการข่าวช่องหนึ่ง
อดีตพระยันตระยืนยันว่าตนเองยังเป็นพระและนักบวชอยู่
แต่รูปแบบมีแต่รูปแบบภายนอกเท่านั้นที่เปลี่ยนไป

ซึ่งเป็นการยืนยันด้วยตนเองต่อสาธารณะว่า
เป็นพระอยู่ทั้งที่ได้พ้นจากความเป็นพระไปนานแล้ว
เนี่ยค่ะหลักฐานตรงนี้ที่คุณศรีสุวรรณบอกว่า
เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยค่ะ ครับ